ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุครับ
คนขับรถกระบะนะครับรับส่งคนงานจับกุ้ง
หลับในพุ่งข้ามเลนไปชนรถกระบะอีกคัน
มีคนตายห้าคนครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหสภาพ
เละครับ ที่เกิดเหตุบนถนนเพชรเกษมขาออก
หมู่สองตะบนทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ฮะ
คนเจ็บสองคนนะติดอยู่ในรถกระบะสีขาวหน้ารถพังยับครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนขับคือนายวีรศักดิ์จันเขียว
แล้วก็คนนั่งข้างนายประเสริฐสว่างวาจาศิษย์
ใกล้กันพบรถกระบะสีเทาพังยับทั้งคันเหมือนกัน
ในห้องโดยสารมีผู้เสียชีวิตสามศพเป็นชายสองศพหญิงหนึ่งศพครับ
ที่ท้ายกระบะมีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอีก นะฮะสองศพเป็นห้าแล้วนะ
เบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับแล้วก็คนเจ็บบนถนนเนี่ย
อีกสามคนเป็นคนงานจับกุ้งในพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่ครับ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะของนายวีรศักดิ์เนี่ย
่งหน้าจะไปอำเภออ่าวลึกพอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะของคนงานจับกุ้ง
ขับสวนเลนฮะ เสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนประสานงา
กับรถของนายวิรสักอย่างจังครับ ลองฟังเขาเล่าหน่อยนะฮะคนเห็นเหตุการณ์ครับ
ผมผมผมไม่ไม่เห็นไม่ไม่ถนัด ใช่ครับ แล้วเหมือนกับว่ารถรถของของญาติผมเนี่ยจะขึ้นอ่าวลึก แล้วจังหวะน่าจะยังไงไม่รู้ครับ อ่าพี่ตามหลังมาใช่ไหม อ่า
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าทั้งสองคันน่าจะขับมาด้วยความเร็วทั้งคู่แหละครับ
แล้วก็ถนนมันเป็นทางตรงไงใส่กันเต็มที่
จากนั้นคนขับรถอีกฝั่งหนึ่งน่าจะหลับใน
คนเจ็บทั้งสองฝ่ายในอาการดีขึ้นก่อนนะครับ
แล้วจะเรียกตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งครับ